โน่นโน่นสองสองเก้าสามสี่ สองเก้าสามสี่สองเก้าสาม
นี่ครับท่านครับ
ภาษณ์ประกันเข้านี่ประกันแล้วจะมีการจัดอาคารที่ช่วยด้วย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

หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่สองเก้าสามสี่เลขรถนายก